ถ้าไม่แกร่งจริงนะทำไม่ได้แบบนี้
หลายคนถามว่าโอ้ไปได้ยังไงจากไทยไปอิตาลีแล้วไปได้แล้ว
ข้ามทวีปหลายประเทศด้วย สุดยอดนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมช่วงต้นรายการเราพาคุณผู้ชมไปดูปฏิบัติการ
ของเจ้าหน้าที่ในการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
คราวนี้ในพื้นที่กรุงเทพก็มีอีกหนึ่งปฏิบัติการ
ได้นำกำลังไปยึดบ้านของเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่ย่านนวมิน
ก็สามารถที่จะยึดบ้านในราคาหลายสิบล้านไว้ได้นะครับ
ติดตามรายงานจากทีมข่าวของเรานะครับคุณวิมลวันธรรมพักดี
รายงานมาจากซอยนวมินเจ็ดสิบสี่ครับเชิญครับ

การเข้าตรวจค้นและยึดทรัพย์ในครั้งนี้นะคะ
เป็นไปตามหมายค้นของสารอาญารัชดาพิเศษ
ตามความผิดพระราชบัญญัติการฟอกเงิน
หลังจากที่ปปงนั้นมีการตรวจสอบ
การนำกำลังเข้าตรวจค้นวันนี้นะคะ
การตำรวจสอบสวนกลางพร้อมด้วยพันตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการปราบปรามค่ะที่มีการนำเอานำลังกำลังคอมมานโด
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปงรวมกว่าหนึ่งร้อยนาย
พร้อมหมายค้นของศาลอาญารัชดาพิเศษเข้ามาตรวจยึดบ้านเลขที่สิบหกภายในซอยนวมินทร์เจ็ดสิบสี่แยก เก้าขีดหก ของนางสาวอโนไทยฉัตรวรางกูลผู้ต้องหาตามความผิดพระราชบัญญัติการฟอกเงิน
หลังจากที่มีการสืบทราบนะคะว่าบ้านหลังนี้เป็นเป้าหมายที่มีความเกี่ยวข้องแล้วก็เกี่ยว
กับเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ภาคเหนือค่ะ
พร้อมกับแสดงหมายค้นและใช้เครื่องขยายเสียงเจรจาให้ผู้ที่อยู่ภายในบ้านเปิดประตู
นะคะแต่ว่าผู้ที่อยู่ในบ้านนั้นไม่ยอมเปิดประตูนานกว่าเกือบหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ก่อนที่จะมีผู้ในบ้านออกมายอมให้เดินเปิดประตูได้นะคะ
โดยชุดคอมมันโดค่ะมีการเข้าไปเคลียร์ภายในพื้นที่

พบว่าคนงานเป็นชาวต่างด้าวห้าคน
ซึ่งรับเป็นผู้ดูแลภายในบ้านแล้วก็ยึดรถจำนวนสี่คันด้วยนะคะ
โดยขณะนี้ค่ะกองพิสูจน์หลักฐานก็เข้าตรวจสอบภายในบ้านนะคะ
เพื่อตรวจหาเอกสารหลักฐานรวมทางเจ้าหน้าที่ปปงด้วย
เพื่อที่จะหาความเชื่อมโยงในเครือขายยาเสพติด
สำหรับปฏิบัติการครั้งนี้ค่ะกองบัญชาการสอบสวนกลางได้ร่วมกับปปง.
ในการกระจายกำลังเข้าค้นพื้นที่เป้าหมายที่มีความผิดตามพระราชบัญญัติการฟอกเงินในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
รวม สี่ จุดด้วยกันนะคะ โดยอีก สาม จุดนั้นก็เป็นบ้านไม่มีเลขที่ภายในซอยนวมินทร์ เจ็ดสิบส
ที่มีความเกี่ยวข้องกับเครือข่ายยาเสพติดรวมทั้งตรวจค้นบ้านของนางสาวกันธนาศิวาธนพล
ที่อยู่ในหมู่บ้านวิสต้าย่านบางกรวยไซน้อยจังหวัดนนทบุรีและบ้านของนางสาวอุรชาวชิรกุลทน
ภายในหมู่บ้านบางกอกบุรวาสย่านพระรามเก้าศรีนครินทร์ซึ่งทั้งสองนั้นเป็นผู้ต้องหาตามคดีโกงหุ้นของนายชูวงศ์แซ่ตั้ง
นักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ที่เสียชีวิตค่ะ
สำหรับของกลางที่มีการเข้าตรวจยึดในวันนี้ตั้งแต่จุดที่หนึ่งถึงจุดที่สี่ก็จะมีการรวบรวมนะคะ
เพื่อนำไปแถลงข่าวอย่างเป็นทางการโดยพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์นะคะท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
ซึ่งจะมีการแถลงที่สำนักงานปปงในเวลา สิบสี่ นาฬิกาวันนี้ค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากนวมินทร์เจ็ดสิบสี่ค่ะ